ค่ะไปดูเรื่องของไฟไหม้กันหน่อยฟืนไฟระวังให้ดียิ่งถ้าไม่อยู่บ้านไม่รู้หรอกว่าเราเปิดอะไรทิ้งคาไว้ไหมหรือจุดไฟทำอะไรไว้ระหว่างเหตุการณ์นี้นะคะไหม้ไหม้ชนิดที่ไม่ได้ไหม้จากบ้านต้นเพลิงหลังเดียว
เจ้าตัวเนี่ยไม่อยู่บ้านนะคะตอนเกิดเหตุแต่ตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเร่งระดมฉีดน้ำดับเพลิงเพราะอะไร
มันโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงมากเลย
เป็นบ้านไม้เก่ามีอายุหลายสิบปี
ลมก็แรงเข้าไปอีกมันก็เลยลามไปนะคะ

ต้องระดมรถน้ำดับเพลิงทั้งในพื้นที่เอง
พื้นที่ข้างเคียงมากว่า ยี่สิบ คันค่ะ

ควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่ามันก็ลุกลามวอดไปแล้วทั้งเจ็ดหลัง
คนเห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่า
ตอนเกิดเหตุบ้านต้นเพลิงเห็นเป็นกลุ่มควัน
พวยพุ่งออกมาจากชั้นสองของบ้านหลังนั้น

มาดับไฟมาดับไฟเดี๋ยวไฟมันลาม
สักแป๊บเดียวเท่านั้นเองมันลุกไหม้ลามไป
แล้วเขาก็ช่วยกันดับไม่ไหวต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ
เอาเหตุการณ์นี้แม้จะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ

แต่ว่าความเสียหายเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งล้านบาท
สาเหตุน่าจะมาจากเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงไปตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่เบื้องต้นมีการประสานเทศบาล
เข้ามาช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย
จำนวนเจ็ดครอบครัวแล้วค่ะครับ